ท่านประธานครับเจ็ดนาทีกับมาตราเจ็ดของผมครับ
งบประมาณของสำนักนายกรัฐมนตรี หน่วยงานเอ่อ
ที่ยังไม่จำเป็นเร่งด่วนรวมถึงพันธกิจที่มันไม่ใช่แค่ซ้ำซ้อนนะครับ
แต่ผมถือว่าเป็นภาระของงบประมาณด้วยซ้ำที่สามารถตัดออกได้
แล้วก็อาจจะถึงขั้นยุบทั้งหน่วยงานยังได้เลยนะครับ
ซึ่งทำให้ผมคิดว่าน่าจะลดได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างน้อย
ท่านประธานครับสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี

ขอโทษครับท่านท่านยุบรวมกันได้ไหมครับ
จะได้ไม่ต้องวุ่นวายอะไรพันธกิจไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยนะครับ
นายกเนี่ยมีหน่วยงานภายใต้สังกัด ยี่สิบเจ็ด หน่วยงานนะครับ
มันก็คือคนคนหนึ่งรับผิดชอบยี่สิบเจ็ดงานเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้ายุบรวมกันได้ก็ก็ดีนะครับ
จะได้ไม่เป็นไม่เป็นภาระนะครับ
โครงการสำนักที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะทำ
พัฒนาระบบความปลอดภัยจากการคุกคามทางไซเบอร์ สี่สิบเก้า ล้านบาท

ก็ถ้าท่านคิดว่าไวรัสสมัยนี้มันฉลาดขนาดจะเจาะหน่วยงานรัฐได้เนี่ย
ผมว่ามันไม่เสียเวลามาเจาะสำนักนายกหรอกครับ

ปรับปรุงระบบเทคโนโลยีดิจิทัล สิบเอ็ด ล้านบาท
อ้างว่าจะเชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นๆได้ประสานกับสำนักงานเลขาสภาผู้แทนได้เร็วขึ้น

ยังไม่ต้องทำก็ได้ครับเลื่อนไปก่อนได้
พัฒนาระบบฐานทะเบียนฐานอันดร แปดจุดห้า ล้านบาท
คือถ้าอยากจะมีชนชั้นก็อย่าให้เป็นภาระของประชาชนครับ
การทำทะเบียนฐานอันดรวันนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตประชาชนดีขึ้นเลย
พัฒนาระบบขอพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปะวิทยา หนึ่งจุดห้า ล้านบาท
คือมีประชาชนกี่คนครับที่รู้ว่ามันคืออะไรผมยังไม่รู้จักเลย
มีประชาชนกี่คนที่รู้ว่าจะทำระบบนี้ขึ้นมาแล้วมันจะทำให้ชีวิตพวกเขาดีขึ้นยังไงครับ
มีคนขอพระราชทานเฉลี่ยปีละสิบคนนะครับ
ช่วยใช้แฟ้มเหมือนเดิมเถอะครับแค่สิบแฟ้มต่อปีไม่เยอะเลยครับ
โครงการต่อไปครับเพิ่มประสิทธิภาพระบบรักษาความปลอดภัยทำเนียบรัฐบาลห้าสิบล้านบาท
ก็ไปทำระบบบันทึกข้อมูลคนเข้าออกบันทึกรถเข้าออกนู่นนี่นั่นราคาก็โอเวอร์นะครับ
แล้วประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยสิ่งที่มันเป็นอันตรายต่อทำเนียบรัฐบาลเนี่ยคือ การทำรัฐประหารอย่างเดียวเลยครับอย่างอื่นไม่มีเลยครับ
ภาระประเทศเราเยอะจริงแล้วครับต้องต้องช่วยกันนะครับ

เสียดายภาษีประชาชน แปดพัน กว่าล้านนะครับ
เพราะว่าคุณพี่ทำได้ทุกอย่างสักกระเบือยันเรือดำน้ำ
โดยงานที่มีพันธกิจในการสร้างความรู้ทัศนคติความเป็นไทยน้อมนำ
หลักเศรษฐกิจพอเพียงยึดมั่นในความจงรักภักดี
ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโควิดสร้างภูมิคุ้มกันทุกมิติ
บำเพ็ญประโยชน์สาธารณะเพื่อรองรับสถานการณ์โควิด
แก้ปัญหาการค้ามนุษย์แก้ปัญหาแรงงานข้ามชาติ
ให้ความรู้ประชาชนเรื่องป้องกันสาธารณภัยจัดตั้งหมู่บ้านอาสาป้องกันและพัฒนาตนเอง
ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมปราบปรามการบุกทำลายป่าให้ทุนการศึกษาเด็ก
พัฒนาโรงเรียนสร้างอาคารห้องน้ำทำภารกิจข่าวกอง
ภารกิจจิตวิทยาบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดปราบปรามเครือข่ายยาเสพติด
แก้ปัญหาราคาพืชผลเกษตรตกต่ำจัดหาแหล่งน้ำให้เกษตรกร
เหนื่อยครับหน่วยงานไหนครับท่านคิดถูกเลยครับ
ไม่จำเป็นต้องเฉลยแล้วครับกรมนครับกรมนเนี่ยนะครับ
ตกค้างจากยุคสงครามเย็นที่ก็มีไว้จัดการศัตรูทางการเมือง
รู้กันดีอยู่แล้วซึ่งถ้าเป็นสี่สิบกว่าปีก่อนก็จะเป็นคอมมิวนิสต์
ลองไปดูรายชื่อพลเรือนครับที่เป็นกรมนแต่ละจังหวัด

คือแค่เต้นซุมบ้าจนเหงื่อท่วมฟิตเนสทุกวันเนี่ยก็ได้เงินเดือนทุกเดือนใช้ฟรีๆ
สวัสดิการเนี่ยก็สารพัดนะครับแถมได้อายุข้าราชการสองเท่า
ฟิตเนสน้ำหนักยังไม่ทันลงเลยครับได้ บำนาญตลอดชีวิตแล้ว
เถอะครับ ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นเขาหมดเลย
หน่วยงานสุดท้ายครับที่ผมอยากจะพูดถึงขอสไลด์ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่
สอนชนครับซึ่งผมด้วยความเป็นผู้แทนที่ติดกับทะเลนะครับ
แล้วก็ไปจัดการเรื่องปัญหาประมง
หน่วยงานน้องใหม่ครับมีพันธกิจหน้าที่เดียวเลย
คือการลดจำนวนเรือประมงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะปราบปรามได้

ก็จะมีซื้อปืนซื้อเสื้อเกาะซื้อกล้องซื้อเรือเล็ก
ซ่อมเรือเล็กหมายความว่าทั้งหมดเนี่ยคุณไม่ได้จะไปปราบปรามเรือ
พาณิชย์ที่อยู่กลางทะเลคุณจะปราบปรามแค่ประมงชายฝั่งเอง
ซึ่งตอนนี้ก็แทบจะไม่เหลือแล้วเขาแทบจะตายกันหมดแล้วนะครับ

เปิดเอ่ออันนี้เป็นเรือที่ที่ต้องซ่อมครับเพราะว่าไปชน
คือออกข่าวว่าชาวประมงเนี่ยพื้นบ้านมันขับเรือมาชนเขา

อันนี้ผมพยายามตัดให้สั้นไม่มีเสียงนะครับเพื่อให้เร็ว
คือไม่มีใครชนใครหรอกครับเจ้าหน้าที่นี่แหละที่ไปชนเขาเห็นเห็นเลย
แล้วเรือตัวเองก็พังแล้วก็ไปแจ้งความเขาหาว่า พยายามฆ่า
คือเรือประมงที่ที่คาดหอยแคลงเนี่ยเขาไม่ได้ทำทำลายธรรมชาติอะไรขนาดนั้น
ท้ายคลิปเนี่ยท่านก็เอาหอยแคลงตัวน้อยมาปล่อยลงทะเล
ซึ่งท่านกำลังจะฆ่าคนเพื่อที่จะช่วยหอยแคลงตัวน้อยท่านถือปืนทุกคนนะครับ

ผมไม่เข้าใจว่านี่มันคืออะไรกันแน่ชาวประมงไม่มีใครเหลียวแลเลย
หลังจากที่เจ็ดปีกับกฎหมายสิบเจ็ดฉบับที่คสชใช้
ขออีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมก็เลยอยากรู้ครับว่าหน่วยงานนี้เขาทำอะไร
อันนี้คือกรมตรวจประมงครับที่ฝึกโดยสอนชน
เขาฝึกยิงปืนกันด้วยเหรอครับจะปราบประมงชาวพื้นบ้านเนี่ย
ถ้าฝึกแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ไปไม่ไม่ได้ไปจัดการเรื่องปัญหาประมงแล้วครับ
และยิงจริงๆนะครับ ชาวบ้านที่บางปะกงโดนยิงกลางหลังมาหนึ่งคน
ภรรยาของชาวประมงคนนั้นบอกว่าอยากจะอยู่ในสงครามตอนอยู่กลางทะเล
เรือมารุมเป็นสิบแล้วก็เสียง สาดกระสุนกันเป็นว่าเล่น
คือ นี่ไม่ใช่การจัดการปัญหาประมงที่ที่ถูกต้องครับ
ท่านปราบปรามแล้วท่านก็มาบอกว่าท่านทำได้ดีมันไม่ใช่ครับ
แค่ต้องการการยอมรับจากต่างชาติเท่านั้นเองว่าท่านจัดการอะไรได้
หลังจากที่ท่านทำรัฐประหารเข้ามาอย่าใช้วิธีนี้กับชาวประมงครับ
ตอนนี้ชาวประมงแทบไม่เหลือแล้ว ก็ ด้วยเวลาจำกัดนะครับ
จริงผมอยากพูดถึงสำนักงบนิดนึงขอฝากถึงสำนักงบนิดนึงนะครับ
การจัดทำงบประมาณแผ่นดินเนี่ยนะครับสำนักงบช่วยผมหน่อยนะครับ
อันไหนถูกอันไหนแพงอันไหนเกินราคาตลาด
คือมันไม่ใช่เรื่องเลยครับเวลาก็น้อยอยู่แล้วในการพิจารณางบประมาณ

คือทำไมท่านไม่ ตรวจสอบราคามาให้ดีก่อน
กรรมธิการควรจะพิจารณาความจำเป็นความคุ้มค่า

ไม่ใช่มาดูว่าหน่วยงานราชการขอราคานี้มาถูกไปหรือเปล่าแพงไปหรือเปล่า
มาตรานี้นะครับยังมีอีกหลายมาตราที่ผมจะชี้แจงให้ฟังว่า
ทำไมถึงจะต้องตรวจสอบราคา
เพราะว่าโครงการหลายโครงการน่าจะเกินครึ่งที่ราคาเกิน
ก็เดี๋ยวจะอภิปรายในในมาตราต่อไปนะครับท่านประธานขอบคุณครับ